คุณผู้ชมครับเดี๋ยวช่วงปีใหม่จะเดินทางกันเยอะ
ก็เตือนกันไว้นะครับเตือนกันทุกเทศกาลนะครับ

ใช่ค่ะการอยู่บนถนนต้องระมัดระวังตลอดเลยล่ะ
ยิ่งช่วงรถน้อยเนี่ยแล้วขับเร็วอันนี้ต้องระวังใหญ่นะครับ
มีเหตุการณ์อุบัติเหตุซ้ำซ้อนเกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้ามืดวันนี้นะครับ
ประมาณตีสี่นะฮะที่ถนนมอเตอร์เวย์ช่วงกิโลเมตรที่เจ็ดสิบสองขาเข้ากรุงเทพ
ในพื้นที่หมู่สามตะบลหนองเรียอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรี
แล้วเหตุการณ์ในครั้งนี้ ทำให้มีผู้เสียชีวิตนะ
มีหนูน้อยวัยเจ็ดขวบด้วยนะครับมีคุณย่าด้วย
ทางตำรวจนะครับก็เดินทางมาตรวจสอบนะครับ
ที่เกิดเหตุเนี่ยมีรถยนต์ชนกันอยู่สี่คันรวดเลยนะฮะอ่า
สภาพนี้พังเสียหายทุกคัน
แล้วเจ้าหน้าที่ต้องเข้าไปช่วยปั๊มหัวใจ นางทงขาวโพธิกะ
อายุสี่สิบสามปีที่บาดเจ็บสาหัสตอนที่เกิดอุบัติเหตุ
เนี่ยครับ ปั๊มหัวใจอยู่เลยนะคะ ตอนนั้นบาดเจ็บสาหัสเลย นะฮะ ค่ะ

แต่ว่าที่สุดแล้วก็ต้องแสดงความเสียใจนะครับ
เพราะว่านางทงขาวก็เสียชีวิตตรงจุดที่เกิดเหตุนั่นแหละ
เจ้าหน้าที่ก็พยายามอย่างเต็มที่แล้ว
ห่างจากจุดที่นางทงขาวเสียชีวิตไปประมาณห้าเมตรนะครับเจ้าหน้าที่ไปพบศพเด็กชายวัยเจ็ดขวบ
ที่กระเด็นออกมาจากรถกระบะสี่ประตูเป็นหนึ่งในคันที่ประสบอุบัติเหตุ
นอนเสียชีวิตอยู่ในพงหญ้าริมถนน น่าเศร้ามากนะครับ
แล้วก็มีนางสาวอธิตยาพันธ์สวัสดิ์อายุสิบเก้าปีที่กำลังตั้งท้องอยู่หกเดือน
โดยสารมากับรถกระบะหนึ่งในคันที่ประสบอุบัติเหตุ
ได้รับบาดเจ็บถูกกระแทกเข้าไปที่บริเวณใบหน้าแล้วก็มีคนบาดเจ็บอื่นอีกหลายคนนะฮะ
ที่กำลังนั่งรอความช่วยเหลืออยู่นะครับ ตำรวจสอบปากคำผู้บาดเจ็บหลายคนนะครับ
ทำให้ทราบว่ารถยนต์โตโยต้ายาริสได้ขับพุ่งไปชนท้ายรถกระบะของผู้เสียชีวิต
แล้วรถกระบะก็พลิกคว่ำทำให้เด็กชายวัยเจ็ดขวบเนี่ย
ได้กระเด็นออกมาจากตัวรถ แล้วปรากฏว่า มีรถกระบะอีกสองคันที่ขับตามหลังมา
ชนกันอีกนะฮะ ก็เลยกลายเป็นว่าชนกันซ้ำซ้อนสี่คัน ค่ะ
อุบัติเหตุครั้งนี้หลายคนก็ตั้งข้อสังเกตว่าคนขับรถเก๋งโตโยต้ายาริส
อาจจะขับมาเร็วเพราะว่าถึงขั้นทำให้มีคนที่
กระเด็นออกมาจากตัวรถด้วยนะครับวันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็มีโอกาสไปคุยกับ
นายมงคลโพธิกะอายุยี่สิบปีเป็นคนขับรถกระบะนะครับ
แล้วก็เป็นลูกชายของนางทงขาวที่เสียชีวิตในที่เกิดเหตุ
ที่เขาพยายามช่วยกันปั๊มหัวใจอย่างเต็มที่แล้วนะ ค่ะ
ก็เป็นน้าชายของเด็กที่กระเด็นออกมาแล้วก็เสียชีวิตด้วยอะ อืม
ว่าก่อนเกิดเหตุกำลังขับรถพาครอบครัวไปกราบพ่อที่บวชอยู่ที่วัดธรรมกาย
ปฐุมธานี แฟนสาวนั่งเบาะข้างคนขับ
หลานชายกับแม่นั่งเบาะหลัง เขาก็ขับมาด้วยความเร็วประมาณ
ถึงหนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะ แล้วพอมาถึงช่วงลงสะพาน
หนองรีจู่ก็มีรถยนต์โตโยต้ายาริสสีขาวขับมาด้วยความ
เร็วชนท้ายรถกระบะของเขาทำให้รถของเขาเสียหลักพลิก
คว่ำตกลงไปในพงหญ้าข้างทาง ด้วยความตกใจเขาก็ รีบตั้ง
สติหลังจากเกิดเหตุพยายามออกจากตัวรถ แล้วก็ช่วยแฟนสาว
ที่อยู่ตรงเบาะหน้าข้างคนขับที่ติดอยู่ในรถออกมา แม่กับ
หลานเนี่ยตอนที่ถูกชนแล้วก็กระเด็นพลิกคว่ำเนี่ยนะ กระเด็นออกมานอกรถ
แล้ว เขาเองเขาก็ไม่รู้ว่ากระเด็นออกไปด้านไหนเพราะว่ารถ ค่ะ
มันพลิกคว่ำหลายตลบมารู้ตัวอีกทีก็คือหลานเสียชีวิตอยู่
ที่พงหญ้า ส่วนแม่ถูกปั๊มหัวใจแล้วก็เสียชีวิตแล้วเขาก็ ค่ะ
เห็นว่ามีรถกระบะอีกสองคันที่ขับมาเนี่ยมาชนซ้ำเข้ามาอีก
ชนเสร็จผมก็ตั้งสติ ออกมาจากรถให้ได้ก่อนแล้วก็ ไปช่วยแฟน
แค่คำนี้ครับชาวบ้านเขาบอกว่าเห็นเขาหลับในหรือเปล่า
ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันอันนี้ผมก็ไม่ทราบชัดเจน
ซึ่งจากคำบอกเล่าของนายมงคลเนี่ยนะคะ
เราก็เลยจำลองภาพกราฟิกให้คุณผู้ชมได้ดูเป็นเหตุการณ์เนี่ยค่ะ
นายมงคลขับแฟนสาวนั่งข้างแม่กับหลานนั่งข้างหลัง
ทำให้รถเขาเนี่ยพลิกคว่ำหลายตลบแล้วก็กระเด็นตกลงไปพงหญ้าข้างทาง
จังหวะนี้แหละค่ะคงเป็นจังหวะที่นางทงขาวซึ่งเป็นย่าของเด็กวัยเจ็ดขวบ
แล้วก็เด็กวัยเจ็ดขวบที่นั่งอยู่ข้างหลังด้วยกันเนี่ย
กระเด็นออกมาจากรถแล้วก็เสียชีวิตทั้งคู่
ขับตามหลังมาในเส้นทางเดียวกันอ้างกับตำรวจบอกว่า
ขับชะลอดูอุบัติเหตุอยู่ทีนี้จังหวะเบี่ยงรถหักหลบค่ะ
รถของเขาก็เลยพลิกคว่ำตกลงไปข้างทางซ้ำอีก
คราวนี้ผู้บาดเจ็บก็เลยเพิ่มเป็นอีกหลายคนเลยค่ะ
คันนี้ก็ชะลอดูชะลอดูเหตุการณ์

เพราะว่าหลายครั้งเกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อนกันขึ้นมาก็คือชะลอดูนี่แหละ
ใช่ค่ะ ซึ่งเรื่องนี้นะคะ
ทีมข่าวก็ได้เจอกับนายธนภูมิโพธิกะวัย ยี่สิบห้า ปี
พ่อของเด็กชายวัยเจ็ดขวบที่เสียชีวิตในที่เกิดเหตุ
แล้วก็พี่ชายของนายมงคลคนขับรถกระบะ
คันแรกนะคะก็ไปรับศพลูกชายที่โรงพยาบาลชนบุรี
เขาก็บอกว่าเขาทำใจไม่ได้เลยกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

ฝากถึงคนขับรถเร็วเลยนะคะว่าให้ระมัดระวังด้วย
ตัวคุณไม่เป็นไรแต่ครอบครัวคนอื่น
อาจจะต้องเดือดร้อนแล้วก็สูญเสียแบบที่เขาต้องเจอ
พูดไม่ออกครับตื้นตันไปหมดครับมันคิดอะไรไม่ออกครับตอนนี้
มันก็เป็นเรื่องอันตรายที่แบบเราก็อาจจะมองแค่ว่า
มันเป็นแค่เวลาสั้นที่เราทำอะไรอย่างนี้ครับ
แต่อยากให้ลองคิดดูว่าถ้าเกิดมันพลาดมาแล้ว
มันก็ กลับไปแก้ไขอะไรไม่ได้ครับ
เนี่ยนะบางทีเราก็ขับของเรามาดีนะ ค่ะ
ถูกชนท้ายเข้าไปก็กลายเป็นว่าเราเป็นฝ่ายสูญเสีย
ชดใช้ยังไงมันก็แลกกันไม่ได้นะครับ
โดยเฉพาะเรื่องของชีวิตความบาดเจ็บความพิการ
เรื่องความรับผิดชอบของคู่กรณีนะฮะก็คือรถเก๋งโตโยต้ายาริส
ที่ไปชนท้ายกระบะเขาจนเขาพลิกคว่ำแล้วก็เสียชีวิตกันเนี่ยนะฮะ
ทางตำรวจนะครับพันตำรวจโทสุภกิจกองงามสารวัตรสอบสวน
สถานีตำรวจทางหลวงหนึ่งกองกำกับการแปดทางหลวงมอเตอร์เวย์เขาดิน
ระบุว่าตัวแทนของทางคนขับรถเก๋งยาริสมาแจ้งกับทางตำรวจไว้แล้วว่า
พร้อมจะรับผิดชอบและชดใช้ค่าเสียหายกับทางครอบครัวของผู้เสียชีวิตทุกอย่าง
โดยจะรอให้ทางญาติของฝ่ายผู้เสียชีวิตผู้บาดเจ็บ
เสร็จสิ้นการทำพิธีศพให้เสร็จสิ้นก่อน
แล้วก็จะนัดมาพูดคุยเจรจาตกลงค่าเสียหายกัน